ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าอดรนทนไม่ไหวแล้วนะคะ
รวมตัวกันขับไล่ทั้งพระทั้งแม่ชีทั้งลูกศิษย์
ออกจากวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี

ทั้งพระสงฆ์ทั้งแม่ชีทั้งลูกศิษย์
ไปแอบอ้างแอบอ้างชื่อวัด
แล้วก็ไปเรียรายเงินจากคนทั้งประเทศ

ทีนี้ก็เลยกลายเป็นภาพเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
นี่คือบรรยากาศขณะที่ชาวบ้านหมู่๕
ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ

รวมตัวขับไล่ทั้งพระทั้งแม่ชีทั้งลูกศิษย์

ซึ่งพระแม่ชีลูกศิษย์เขาอยู่ภายในวัด
วัดเขาล้านธรรมาราม

มีพฤติกรรมคือไปแอบอ้างชื่อวัด
ออกเงินออกเรียรายบริจาคทั่วประเทศ

ก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับวัด
โดยทั้งพระแม่ชีลูกศิษย์กลุ่มนี้นะคะ

ตั้งแต่เจ้าอาวาสรูปเก่าท่านยังมีชีวิตอยู่
หลังจากท่านมรณภาพไปแล้วนะคะ
ก็มีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดรูปใหม่
แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนที่ถูกขับไล่ไม่ยอมรับไง
ไม่ยอมรับเจ้าอาวาสรูปใหม่ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
เพราะฉะนั้นเจ้าอาวาสรูปใหม่ที่ท่านถูกแต่งตั้งขึ้นมา
ท่านก็ไม่สามารถบริหารงานวัดได้
ก็เลยส่งผลให้ชาวบ้านเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
ทีนี้ชาวบ้านก็ไม่พอใจสิคะ
ไม่พอใจก็เลยลุกฮือกันขับไล่พระสงฆ์แม่ชีลูกศิษย์

ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าคณะอำเภอมหยาศึกนะคะ
ในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรี
มาพร้อมกับฝ่ายปกครองตำรวจมาช่วยกันเจรจากลายเกลี่ยจนในที่สุดค่ะ
กลุ่มพระแม่ชีลูกศิษย์ที่ถูกขับไล่เนี่ยก็ยอมออกจากวัดนะ

ไปที่สารากลางจังหวัดกาญจนบุรีไปยื่นหนังสือ
ขอเพิ่มคณะกรรมการแก้ปัญหาข้อพิพาทวัดเขาล้าน
สุดท้ายค่ะก็ไม่ได้ข้อยุติอยู่ดี
ทั้งหมดขึ้นรถไปสี่คัน
ตอนแรกบอกว่าจะกลับเข้าวัดเขาล้าน
แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยทั้งหมดที่ถูกขับไล่เนี่ย

ตามรายงานข่าวบอกว่ามุ่งหน้าไปที่อำเภอบ่อพลอย

อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ